น้องแมวซึ่งมันเป็นเรื่องในครอบครัวด้วย
ด้านหลังเห็นไหมคะลูกไม่ทนแจ้งจับพ่อ
เพราะว่าพ่อเนี่ยขโมยแมวไปทิ้ง
มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก
แล้วลูกสาวเขาเลี้ยงแมวอายุเจ็ดเดือนเอาไว้
ฝากพ่อเลี้ยงไงแล้วทำไมอะ
เพราะพ่อไม่รักแมวเหรอเอาแมวไปทิ้ง
แล้วสุดท้ายแมวมันโดนรถชนจนมันตาย

บอกว่าจะแจ้งความเลยกับพ่อก็จะให้ดำเนินคดี
แล้วยังไงก็ไม่ไกลเกลี่ยแน่นอน
บอกว่าพ่อเนี่ยเอาแมวของเธอเจ้าฮาชิเจ็ดเดือนเนี่ยนะไปปล่อยทิ้ง
เธอเลี้ยงมาตลอดเจ็ดเดือนทั้งรักทั้งผูกพัน
และท้ายที่สุดฮาชิโดนรถชนตาย

ก็พ่อลูกกัน เรื่องพ่อลูกเรื่องในครอบครัว
เพราะว่าส่วนตัวเธอแล้วนะรับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะให้พ่อได้รับในผลกรรมที่พ่อทำไว้
แล้วก็อยากให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนกับพ่อเลยว่า
พ่อห้ามไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ
ทุกวันนี้นะเธอยังร้องไห้ไม่หยุด

พ่อวัยหกสิบเก้าปีที่ถูกลูกสาวแจ้งความ

ลูกสาวเอาแมวมาฝากพ่อแม่เลี้ยงไว้
แล้วพ่อน่ะเขามีอาชีพขายลูกชิ้น
ปรากฏว่าเจ้าฮาชิมันก็สน
คือมันก็ไปกัดมันก็ไปงับลูกชิ้นไงไปกินลูกชิ้นอะ
แล้วยิ่งช่วงนี้พ่อบอกว่าขายของก็แย่
เงินทุนก็ไม่มีแมวมากัดลูกชิ้นก็เอาไปขายให้ไม่ได้
พ่อก็เลยโมโหเอาฮาชิไปปล่อย
ก็พาขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไป
แล้วปรากฏว่าตอนที่จะเอาฮาชิไปปล่อยนะ

พอกระโดดลงไปตอนข้างทางตรงนั้นแล้วรถมาพอดี

แล้วจริงจะพาฮาชิไปหาหมอแหละ
แต่ว่าฮาชิมันตายซะก่อนอันนี้พ่อบอก
พ่อก็เลยเอาฮาชิไปโยนทิ้งไว้ข้างทาง
ไม่กล้าหรอกเอากลับบ้านเดี๋ยวเมียกับลูกจะด่า
ทีนี้ทางฝั่งแม่นะ
แม่เขาก็บอกว่าตามหาเจ้าฮาชิ
ฮาชิอยู่ไหนมากินข้าวลูกมากิน
ไม่มาก็เลยแม่ก็เลยบอกลูกว่า

พอดีที่คอเขาติดเป็นปลอกคอแบบเหมือนเป็น แอร์แท็ก

พอเขาตามมาดูเอ้าฮาชิมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
แล้วพอมารู้ว่าฮาชิมันตายแล้ว
พ่อไปแบบนี้พ่อก็โดนต่อว่าเยอะเลยค่ะ

เอาจริงนะพ่อเองพ่อก็รู้สึกเสียใจ
ว่าทำไมลูกพ่อรักลูกเลี้ยงลูกมาไม่ใช่แค่เจ็ดเดือน
แต่ทำไมลูกถึงมาโกรธพ่อกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ทีนี้คุณผู้ชมคะมันมีประเด็นค่ะไปดูในเพจ
บอกว่าจริงเห็นใจนะกับฮาชิที่มันตายไป
แต่ตามกฎหมายคดีนี้ลูกฟ้องพ่อแม่
ไม่ว่าจะแพ่งหรือว่าอาญาเป็นคดีอุทลุม
อันนี้ตามมาตราผู้ที่จะฟ้องบุพการีเป็นคดีแพ่งหรืออาญาไม่ได้
แต่เมื่อผู้นั้นหรือว่าญาติสนิทของผู้นั้นร้องขอ
อายการจะยกคดีขึ้นว่ากล่าวก็ได้
อาจจะต้องเริ่มจากเชิญทั้งสองฝ่าย
มาคุยมาปรับความเข้าใจกันก่อนละมั้ง อืม
ก็คงจะมีการเขาเรียกว่าเจรจาก่อน นะครับ ใช่
คิดดีนะครับคิดดีนะครับคนเป็นลูกคิดดี